แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะมีข่าวช็อกวงการเพลงนะคะสำหรับนักร้องเพลงแหล่ชื่อดังทศพลหิมพานต์
หลังจากที่มีข่าวว่าตัวเขาเองเนี่ยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ค่ะคุณผู้ชมหลายคนเนี่ย
ที่เป็นแฟนใจนะตกใจมากเพราะคุณดูสิสภาพรถแบบยับเยินเลยนะคะ นี่นี่
เนี่ยค่ะมีข่าวนะคะว่านักร้องเพลงแหละชื่อดังทศพลหิมพานประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาโดยบันเทิงไทยรัฐได้โทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าตัว
เจ้าตัวบอกว่ารถเนี่ยเลขทะเบียนหกกรขีดเก้าหนึ่งสองเก้า
กรุงเทพมหานครที่ประสบอุบัติเหตุนี้
ไม่ใช่รถของตัวเขาเองนะคะ
แต่เป็นรถของน้าแกะซึ่งเป็นน้องชายของน้าพ่วงเชิญยิ้ม
โดยได้ร่วมเดินทางไปทำขวัญนาคด้วยกันค่ะ
ขณะนั้นเนี่ยกำลังจะแยกย้ายกันกลับบ้านแต่ก็มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อน
พร้อมกับขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะแล้วก็สอบถามกันเข้ามาเยอะ
เจ้าตัวยืนยันนะคะว่าไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
บอกพี่น้องแฟนเพลงด้วยว่าขอบคุณมากที่เป็นห่วง
จริงผมได้เป็นอะไรผมอยู่ในเหตุการณ์เฉยแล้วก็ได้ไปช่วย
ไปช่วยเขาด้วยคือไปช่วยเขาขนขนของแล้วก็ไปรับน้าแตกกลับกรุงเทพเพราะว่ารถมันมาไม่ได้
แฟนเขาก็บาดเจ็บเล็กน้อยแฟนเขาก็เย็บสองเข็มแล้วก็น้าแก่ก็หูฉีก
แล้วก็เจ็บหน้าอกกระแทกอะไรเงี้ยครับ แต่ผมนั้นไม่เป็นอะไร ค่ะ
ผมไม่ได้เป็นอะไรผมรถอีกคันเนี่ยคนละคันครับ
ยืนยันนะคะว่าคุณทศพลเนี่ยไม่เป็นอะไรแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยนักแกะเขาขับคันข้างหน้า
เป็นขบวนเดียวกันเพราะว่ารถสองคันนี้เป็นรถของคณะ
หลายคนก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นคุณทศพลหรือเปล่า
แต่ว่าตอนนี้ปลอดภัยดีรวมถึงน้าแกะด้วยนะคะ
เจ็บเล็กน้อยนะคะแต่ว่าก็ปลอดภัยแล้วนะคะ ตกใจ หลายคน ใช่เขาถามว่าเฮ้ยมีพระดีอะไรหรือเปล่าคุณทศพล
คุณทศพลบอกว่าเขาห้อยหลวงปู่ทวดนะคะแล้วก็รูปบุพการี
คือรูปคุณพ่อคุณแม่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเหตุนี้หรือเปล่าถึงทำให้เขาแคล้วคลาด
ปลอดภัย ค่ะยังไงก็ตามเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ